ใหญ่เหรอ ทำไมน้ำแข็งมีงูกับเขาเหมือนกันเหรอ?
ถูกต้องไม่อยู่ซุ้มล้อไม่อยู่กระโปรง

เดี๋ยวดูว่าจะใหญ่ สักแค่ไหนอย่า พึ่งโอเคเดี๋ยวเฝ้าไว้ก่อน
อย่าเพิ่งบอกเฮ้ยเนี่ยเหรอของแข็งนิดเดียวเอง

นี่มันอยากได้ความนุ่มนะ

โอ้โหเลขเยอะเหลือเกินอยู่ที่สัตหีบชนบุรีนะคะ

เป็นงูสองตัวมันเป็นลูกงูเหลือม

ส่วนส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นงูจงอางแหละ
ไหวตัวเลื้อยหนีออกหลังบ้าน

จงอางเนี่ยมันเลื้อยผ่านขาของคนในบ้านเลยอะ
กำลังยืนผัดกับข้าวอยู่ในครัวค่ะ
ทีนี้ทำไงอะ

กู้ภัยมาถึงจงอางเลื้อยหนีแล้วดู

นี่ใหญ่จริง ใช่จงอางเลื้อยกลับเข้าบ้านเป็นรอบที่
แล้วช่วยกันจับเอามาได้สี่เมตร
ยอมยังพี่เบิร์ตยอมยัง ยอมยอมยอม
เนี่ยตอนนั้นเขากำลังจะเลื้อยหนีออกตรงช่องหน้าต่างหลังบ้าน
จุดเดียวกับที่เจอลูกงูเหลือมก่อนหน้านั่นแหละ
โอ้ยโล่ง
งูจงอางเนี่ยคงจะเลื้อยมากินลูกงูเหลือมแหละ
แล้วก็กินแมวที่เลี้ยงไว้อยู่ในบ้านด้วยค่ะ
เจ้าของมาเจอก่อนนี่ยังดีนะเนี่ย
แล้วงูเข้ามาบ้านตั้งสามรอบ
ทำยังไงโชคลาภต้องมาแล้ว
กรกฎานี้บอกบ้านเลขที่นี่นี่นี่อะสองสองสามสี่

จดเอาไว้เพราะว่าจำก็คงจะไม่ได้ค่ะ